คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
ที่จังหวัดตากนะฮะมีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกห้าคน

ถูกฆ่ายกครัวห้าศพ
วันนี้ชาวบ้านไปเจอศพนะฮะนี่ฮะเป็นถุงดำที่เป็นกองขยะครับ

เป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยนำศพของทั้งห้าคนมาทิ้งเอาไว้
เพื่ออำพลางคดี ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาตรวจสอบนะครับ
หลังจากชาวบ้านเขาแจ้งมา ผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีคีรีรักษ์
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะมนต์เชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ
ส่วนจุดที่เจอศพเนี่ยเป็นกองขยะนะฮะ
อยู่ในไร่ริมห้วยนาคีรีนะครับ
ห่างจากหมู่บ้านปางสังกษี สิบกิโลเมตร ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอศพห้าศพทั้งหมดเป็นชาวม้งนะครับจากการตรวจสอบ
มีพ่อนะครับชื่อในเช้าอยู่อุ้มเปี้ยม อายุห้าสิบสองปี
คนที่เป็นแม่ซึ่งเป็นภรรยาของนายเช้าเนี่ยนะฮะ
ชื่อนางเจี๊ยเซแสงสว่างอายุสามสิบสี่ปี

มีลูกชายวัยเจ็ดขวบ ลูกชายวัยเก้าขวบ และทารกหญิงอายุเพิ่งสี่เดือนนะฮะ
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่วันนะครับ
ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพในวันนี้นะครับ
เพราะสภาพนี้ขึ้นอืดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ศพที่เจอจะแยกเป็นสองจุดนะครับ
จุดแรกเนี่ยบริเวณกองขยะเลยนะครับที่มีถุงดำเยอะๆเนี่ยมีแม่ของเด็กนะครับ
แล้วก็มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบกับทารกหญิงวัยสี่เดือน
ซึ่งน้องเนี่ยคือถูกแทงจนไส้ทะลักอะฮะ
นี่แทงเด็กทารกวัยแค่สี่เดือนเนี่ยนะคะ

อีกจุดหนึ่งจะอยู่ใกล้กันนะครับ
ไม่ไกลกันมากแต่จะเป็นข้างลำห้วยนะฮะแถวกองขยะนะครับ
เป็นศพของพ่อกับลูกชายวัยเก้าขวบนะครับตำรวจก็เนี่ย
แล้วก็กู้ภัยนะครับต้องข้ามลำห้วยข้ามน้ำไปเก็บศพมานะครับ
ซึ่งศพของคนที่เป็นพ่อของครอบครัวนี้มีร่องรอยถูกยิงและถูกปาดคอด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับภูมิกับการสพวังเจ้าที่จังหวัดตากนะครับ
เจ้าของพื้นที่ บอกว่าทั้งห้าศพคือพ่อแม่ลูกนะฮะครอบครัวเดียวกัน
ส่วนสาเหตุของการถูกฆ่ายกครัวแบบโหดเยี่ยมอย่างนี้เนี่ย ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อ
พบว่า คล้ายกับว่าน่าจะถูก ฟันคอหรือ ใช้มีดปาดคอก็ยังไม่แน่ใจนะครับ
ต้องรอแพทย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าศพมันเน่าครับ
ก็ตอนนี้กำลัง ญาติพี่น้องนะครับ ของคนตายก็กำลังสอบอยู่นะครับ
แล้วก็หน้าคืนนี้น่าจะยังสอบไม่เสร็จนะครับ
หลายปากมากนะครับว่าใครไปมาไงแต่เท่าที่รู้ก็คือว่า
ผู้ตายและครอบครัวเนี่ยหายไปติดต่อไม่ได้เพราะจริงแล้วไปทำไร่วันอาทิตย์เนี่ย
เย็นก็ต้องกลับไปบ้านที่ปางสังศรีแต่ว่าไม่ได้กลับ
ก็เลยมาตามหาจนกระทั่งพบศพเมื่อเช้านี้ครับ ความจริงเขาอยู่ที่หมู่บ้านปางสังกษีนะฮะ
ค่ะจุดที่เจอศพเนี่ยห่างมาสิบกิโลเมตรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการลำเลียงศพ
จากพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นเขาด้วยมายังโรงพยาบาลวังเจ้านะครับ
เพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาสาเหตุแล้วก็ร่องรอยการเสียชีวิตนะครับ
ส่งไปที่โรงพยาบาลจังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะสืบสวนขยายผลต่อไป
คำเดียวที่อยากถามคืออยากถามว่าใครทำเขาเขาเจ็บไหม
เขาหิวข้าวหรือเปล่าเขาหนาวไหม

แล้วใช่ไหมครับ อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าหนูทำงานอยู่นำโบสถ์หนูไม่ได้กลับบ้าน
แล้วปกติแล้วพี่สาวเคยได้ยินข่าวบ้างไหมว่ามีใครจะมาทำร้ายอะไรอย่างนี้มี
บ้างไหม อันนี้หนูไม่รู้เลยค่ะ ไม่ทราบจริงๆ
นี่ก็คิดทางลูกสองนี่ก็ ร้องไห้ตลอดเลย
นี่เป็นแม่กับน้องสาวของนางสาวเจี๊ยเซแสงสว่างนะฮะ
อายุสามสิบสี่ปีนะครับ ภรรยาของในเชาอยู่อุ้มเปี่ยมนะฮะ
อยู่อุ้มเปี้ยมนะฮะที่เป็นสามีอายุห้าสิบสองปีที่เสียชีวิต
พร้อมกับลูกอีกสามคนทุกผู้ชมครับ
พ่อของในเช้านะฮะ อายุหกสิบเก้าปีแล้วนะครับ
นี่ฮะวันนี้ก็เราก็ได้คุยด้วยนะครับต้องพูดผ่านล่ามนะ
เขาเป็นชาวเผ่ามงค์นะครับ
บอกว่าไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายและครอบครัวเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ของเมียนะของผู้หญิงอ๋อ บอกว่าเท่าที่พ่อรู้จักก็ไม่รู้ว่า มีอะไรกับใครพ่อก็ไม่รู้ว่า มันมีหรือเปล่าแต่
ถ้าพ่อรู้ไม่น่าจะ พ่อก็ไม่รู้พ่อบอก
มีมีแบบว่าเคยทำร้ายร่างกายกันเองไหมในครอบครัวของลูกชาย
อยากจะให้คนที่เขาทำไม่ดีทำไมฆ่าทำไมพ่อหรือว่าแม่เนี่ยไม่ดี
ทำไมไม่ฆ่าเขาอย่างเดียว แล้วก็ เราก็ไปหัวสงสารลูกว่าตัวเล็กทำไมฆ่าเขาทำไม
ทำไมไม่สงสารเขามากถ้าเราไปฆ่าลูกของเขาเขาจะเสียดายไหม
ญาติพี่น้องเขาจะไปห่วงไหมเราก็คิดอย่างนี้อยากให้เจ้าหน้าที่
จับได้ก็ช่วยจ่าให้มันเอาให้มันเต็มที่ซะหน่อย
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
และใครเป็นคนก่อเหตุ เนื่องจากศพที่เจอเนี่ย
คาดว่าสามสี่วันแล้วที่ถูกเอามาทิ้งแล้วที่บ้านครอบครัวเขาก็บอกว่า
หายไปหลายวันไม่ได้กลับไปที่บ้านเพิ่งมาเจอศพวันนี้นะฮะ